คนนี้บอกเลยว่าหน้าเด็กตลอดการสำหรับเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
หลายคนพูดถึงในวงการเขาก็หน้าเด็กกันอยู่แล้วหน้าเด็กกันอยู่แล้ว
แต่ว่าเจอตัวจริงเจอจัดจะบอกเลยว่าเจนนี่โพสุวรรณหน้าเด็กจริง confirm
และจะบอกว่าฉายาหน้าเด็กนะไม่ได้มาง่ายคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ในวงการมา สามสิบ ปีแล้วคุณผู้ชมบอกเลยว่า
ไปไหนมาไหนคนทักเรื่องความหน้าเหล็กหน้าเด็กเนี่ยเป็นนัมเบอร์วันค่ะ
แทบจะไม่แตกต่างเลยนะเนี่ยดูหน้าตาดีแบ๊วเอยมากเลย
ล่าสุดพี่ออนผู้สื่อข่าวของเราค่ะได้เจอสาวเจน
นี่ก็ไม่พลาดขอเจาะไมค์ล้วงลึกถึงเรื่องนี้สักหน่อย
เจ้าตัวค่ะตอบด้วยความภาคภูมิใจนะบอกว่า
กว่าจะได้ความเด็กความผิวเอยอะไรเอ่ยแบบนี้นะ
มันก็มาจากวินัยการดูแลตัวเองล้วนเลย
ส่วนเรื่องตัวเลขอายุนะสาวเจนนี่อยากขอสตาร์ฟเอาไว้ที่อายุเท่าไหร่

ก็จริงก็ต้องขอบคุณที่ที่ จะ
บอกว่าไงมอบฉายานี้ให้ก็รู้สึกขอบคุณจริงอะค่ะ

เรายังเด็กได้อยู่ ได้ยินฉายานี้มาตลอดกี่ปีแล้วคะพี่เจมส์?
เด็กจังเด็กจังทำยังไงอะไรอย่างนี้

อย่าเพิ่งเลยยังอยากอยู่ในวงการค่ะ
เราสตาร์ฟอายุไว้ที่เท่าไหร่คะ ไม่ไม่กล้าชมตัวเอง
ประมาณ ได้ค่ะ ไม่

แต่ว่าช่วงอายุสามสิบเป็นช่วงที่แบบว่าผู้หญิงเขาสวย
ที่สุดนะในช่วงอายุนะ
ครบเครื่องสวยด้วยรวยด้วยเก่งด้วย

แต่เอาจริงนะคุณเจนี่เขามีวันนี้ได้เนี่ย
เพราะเขาดูแลตัวเองสุดทุกทาง
โดยเฉพาะเรื่องการมีวินัยในการออกกำลังกายและอาหารการกินค่ะ